พบกับป้าตุ่มที่ต้องแบกรับหนี้สินครึ่งล้าน
ขอสู้ให้ถึงที่สุดจนกว่าจะหมดลมหายใจ
หนี้สินที่หนูมีอยู่ห้าแสนเนี่ยมันตกทอดมาจากพ่อกับแม่นี่แหละนะ
ทำนาเนี่ยก็คือต้องไปใช้หนี้

ปีหนึ่งก็ใช้ขั้นต่ำเลย
ต้องพยายามให้ได้แสนนึง
ตอนนี้สังขารเราแย่แล้วถ้าหนูเป็นอะไรไป
ใครจะดูแลน้องชายที่เป็นคนพิการเขาเป็นดาวนซินโดม
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่แม้แต่ตัวเองจะยังลำบากมีหนี้สินที่เป็นมรดกตกทอด
และยังเป็นภาระอยู่จนถึงทุกวันนี้
แต่เพราะความรักและความห่วงใยคนในครอบครัว
ทำให้เธอขอดูแลทุกคนอย่างเต็มใจ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ

ชีวิตหนูเกิดมาเนี่ยอยู่กับดิน
อยู่กับดอนอยู่กับท้องไหล่ท้องนาไม่เคยมี
ชีวิตที่จะไปหรูหลาฟุ่มเฟือยพ่อแม่ก็ยากจน
ชีพก็แค่ทำนากินไม่ได้มีทรัพย์สิน
ติดตัวอะไรมาคือต้องมาซื้อทั้งหมดก็เป็น
หนี้เป็นหนี้ก็ทำใช้กันเรื่อยมาหนี้
สินที่หนูมีอยู่ห้าแสนเนี่ยมันตกทอดมา
จากพ่อกับแม่นี่แหละนะหนูรับ
ใช้เขาเนี่ยปีละหนึ่งแสน บางครั้งก็ส่งครบตาม
จำนวนบางครั้งก็ไม่ครบมันก็เลยเป็น
หนี้เป็นสินพอกขึ้นมาดอกทบต้น
อยู่อย่างนั้นเนี่ยเงินที่ทำนาเนี่ยเราเอาไป
หนี้เขาหมดแต่เงินที่อยู่ที่กิน
ประจำวันเนี่ยคือเงินเผาถ่าน ตอนที่เราไปตัดไม้
ก็ตัดตามป่าไปเหมาป่าแล้วก็มาลง
เตา รายได้จากการเผาถ่านเนี่ยนะ มันก็พออยู่พอกิน
พอกับข้าวค่าน้ำค่าไฟ มันเป็นอา
ชีพที่เหนื่อยร้อน ตอนที่ยังสาว
อยู่อะก็ยังพอโอเคนะร่างกายเราแข็ง

แย่แล้วมันก็ล้าลงไปเยอะ เข่ามัน
บวมข้อเข่าก็เริ่มจะเสื่อมเพราะในการที่เรายกของหนักมันป
ดเราก็ต้องทนให้ได้เพราะว่าภาระเราเยอะ นอกจากเข่าก็ยัง
มีเรื่องสายตาบางครั้งโดนควันบ้าง มัน
จะแสบและเคือง เคยไปหาหมอหมอบอกว่าเริ่มเป็นต้อ บางครั้ง
ก็กลัวนะว่าตามองไม่เห็นกลัวจะเป็นปัญ
ชีวิตกับครอบครัว และตัวหนูเอง
หนูเกิดมาอายุเจ็ดขวบหนูก็ต้อง
กลายสภาพมาเป็นเม็ดเลือดขาวผลิตเม็ดสีผิวให้ไม่ได้

คือจะปวดแสบปวดร้อนหรือพองขึ้นมา

บางครั้งนะสังคมบางคนที่เขาไม่รู้เรื่องเขาก็รังเกียจ
เวลาที่เขารังเกียจคือน้อยใจตัวเองนะ
ถอยหลังไปยี่สิบปีที่แล้วอะ

ถ้าเรามัวน้อยอกน้อยใจมัวแต่เสียใจไม่ต้องทำมาหากินกันแล้ว
ทุกวันนี้คือห่วงที่สุดเลยคือ
ห่วงน้องคือน้องขวัญชัยเนี่ยเขาเป็นดาวนซินโดม
เขาดูแลตัวเองไม่ได้ ก็ต้องหุงข้าวให้เขากิน
ดูแลทุกอย่าง เขาไม่ได้รับรู้หรอกว่า
ตัวพี่เนี่ยจะมีเงินหรือไม่มีเงินไม่เคยรับรู้รับรู้อย่างเดียว
คือหนูหิวหนูต้องกินถ้าไม่ซื้อหนูกินเขาก็จะอ้อนงอแง
บางครั้งไม่มีเงินซื้อให้เขากินต้องไปขยิบยืมชาวบ้านเขามา
เรามีกันแค่สองคนพี่น้องต้องดูแลกันไปตลอดชีวิตแน่นอน
ไม่มีวันที่จะทอดทิ้งน้องเป็นเด็ดขาด
ทุกวันนี้น้องขวัญก็อายุเกือบจะสี่สิบแล้วหนูกลัวอย่างเดียวคือว่าถ้าหนูไปก่อนเขาห่วงคือว่าไม่มีคนที่จะดูแลเขาได้
น้องขวัญคนนี้ ทำให้ป้าตุ่มมีกำลังใจสู้แบบไม่ยอมแพ้ทุกอย่าง
เวลาเหนื่อยมาเขาก็จะนวดให้ปวดหลังปวดขาเขาก็นวดให้
มันก็มีความสุขเป็นกำลังใจให้เราต้องต่อสู้ต่อไป
จากห่วงน้องขวัญก็ยังมีห่วงอีก

อาซึ่งเคยดูแลหนูมาตอนเล็ก

เริ่มเดินไม่ไหวสุขภาพแย่
ทุกวันนี้ร่างกายฉันก็ไม่ค่อยดีเป็นเข่าเสื่อม

จะเดินไปไหนอะไรไปไหนเนี่ยมันมันไม่คล่องอะค่ะ
มีคนมาหาให้ไปนวดก็ยังพอนวดได้
หนูก็จะวิ่งไปหาอา คือว่างเมื่อไหร่หนูก็จะไป
บ้านฉันกับบ้านในตุ่มก็อยู่ใกล้กัน
ไอ้ตุ่มมันเป็นลูกของพี่ชาย
เวลาเราเดือดร้อนอะไรเรียกไอ้ตุ่มไอ้ตุ่มก็ไปช่วย
ทีนี้เขามีอะไรเขาก็เอาไปให้กิน
ที่ทำกล้วยบวชชีเขาก็ไปให้กิน
หนูเอากล้วยบูชีมาให้จ้า
อร่อยมากทำอะไรก็อร่อยหมด
เมื่อก่อนเนี่ยแกดูแลเราแต่ตอนนี้แกแก่แล้วเราก็ต้องดูแลแก
อีกคนนึงที่เป็นห่วงก็คือน้องเก๋คนนี้
เมื่อก่อนเนี่ยน้องเก๋ตายังดีอยู่
อยู่อยู่ที่กรุงเทพอะนะทำร้านนวด
เก๋เขาเป็นเบาหวานตาเขาเริ่มเสื่อมลงเสื่อมลง
เบาหวานกินตาจนมาทุกวันนี้บอดเลย
เก๋มีตัวเหลือของคุณ

เราก็ต้องย้ายมาอยู่ที่อายุทยา
ค่ะ หลังจากนั้นเก๋ก็มากู้เงินคนพิการค่ะ
บาทเพื่อจะมาทำบ่อเลี้ยงปลาค่ะ
บ่อปลาที่เราเลี้ยงไว้นะคะอีกเดือนเดียวเนี่ยเราสามารถที่จะจับ
แล้วก็อาจจะมีเงินหลายหมื่นเพื่อจะไปใช้หนี้
แต่ปรากฏว่าเจอวิกฤตน้ำท่วม

ต้นไม้ทุกต้นที่เราปลูกตายหมดเกลี้ยง

ทุกวันนี้ก็คือหนี้สินก็มาลุมมาตุ้ม
หนูก็เป็นห่วงครอบครัวของอากับน้องเก๋อะ
สิ่งไหนที่ช่วยได้หนูช่วยทั้งหมดเลย
ให้แกได้อยู่ดีกินดีอีกหน่อยนึง

ให้ได้มีที่อยู่ที่ทำมาหากิน
หนี้สินที่มีอยู่

กลัวว่าจะไม่มีที่อยู่ที่กินที่ทำมาหากิน

เอาสมบัติที่พ่อแม่ก่อร่างสร้างตัวไว้ไม่ได้

ก็จะไปให้น้องเก๋ได้สร้างขวัญของเขา

สวัสดีนะครับ สวัสดีค่ะ

คุณผู้ชมครับมาด้วยกันสี่ชีวิต

เหลือน้องขวัญชัยยังมาทีหลัง
น้องงอแงเหมือนเด็กขวบสองขวบอย่างนี้
ขวัญชัยเป็นเป็น เป็นดาวซินโดรมนะครับ ดาวซินโดรมจ้ะ จ้ะ
เวลาเขาอยากได้อะไรก็
ถ้าเราไม่เอาไม่ต้องไปเซาซี
อารมณ์น้องก็เหมือนจะสวิงหน่อย
คุณผู้ชมครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้น้องพักทำใจอยู่ข้างหน้านี้นะครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเขาอารมณ์ดีอารมณ์เย็นแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเดินขึ้นมานู่นนี่นั่น

ก็เลยพวกเราเดี๋ยวคุยกันไปก่อนสามคนเนาะ
มาถึงเรื่องของป้าตุ่มก่อน

เป็นหนี้อยู่เนี่ยห้าแสนบาท
จริงหนี้ห้าแสนเนี่ยบอกว่ามันเป็นหนี้มรดกตกทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่
จ้ะต้องกระดั้งเดิมพ่อมีก็ไม่ถึงห้าแสนหรอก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

เปิดได้แต่เขาได้น้อยได้แค่กระสอบดีครึ่ง
แล้วกระสอบครึ่งเนี่ยได้เงินเท่าไหร่ขายแล้วอะ
ก็ได้ประมาณสามร้อยห้าสิบ เผาถ่านขายเหนื่อยไหม?
เผาถ่านเหนื่อยมากเลย เผาถ่านต้องออกหาไม้ทุกวัน
อย่างที่เห็นนะครับว่าบางทีต้องเดินไปหาไม้
ได้ไม้แล้วต้องแบกต้องหามต้องฟันต้องใดทั้งสิ้น
จนจนตัดจนขาบวมไปข้างหนึ่งแล้วจะเป็นข้อเสื่อมไปเลย
โอ้โหเนี่ยนะขอโทษนะครับ หนูให้ดู
นี่บวมมาหลังชังเลยเนี่ย โอ้โหไหนไหนก็ถกแล้วนี่
เอานี่ นี่ ขอโทษนะ เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
อีกขานี้ไม่บวมขานี้ถุยเลย โอ้โหนี่ยังบวมอยู่เนี่ยนะ
เนี่ยถุยเลยเนี่ยกระบวมมาสิ
ตุ่มก็ไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมฮะเห็นบอกว่าร่างกายป่วย
เหมือนกันมีโรคประจำตัว ออกพอสี่โมงแล้วต้องเข้าบ้านเลยนะ
สี่โมงนี่หมายถึงสี่โมงเช้าสี่โมงเช้า
ตากแดดไม่ได้ เนี่ยด่างขาวเนี่ย เพราะอะไร
ถ้าโดนแดดมันก็จะดำอีก พอง อีตรงขาวๆอะนะ พอง พอง
เพราะว่าเนื้อมันจะบางเนื้อบางหมดสีผิวไปแล้ว
ของหนูธรรมชาตินี้ ฮะ อันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
เนี่ยดูตรงคอเนี่ย แล้วถ้ามันมันโดนโอ้โหเนี่ยยังแดงอยู่เลย
แดงอะดิมันโดนแดดเรื่อย แล้วเวลาที่มันมันเป็นอาการแล้วมันเป็นยังไง
ถ้าโดนแดดจะจัดครับ โอ้โหเหมือนคนโดนน้ำร้อนลวกอะ
โอ้ยแม่คุณ โอ้โหมันทรมานเหลือเกิน
ตุ่มก็ยังต้องมีคนดูแลนะครับนั่นก็คือน้องแท้
จ้ะน้องแท้ จ้ะ น้องชายเป็นดาวซินโดรม
ตุ่มดูแลน้องเขายังไงบ้างทุกอย่างเลยอะ
เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาอะ แล้วการรักษาล่ะครับ
จะมีไปหาหมอบ้างเป็นระยะแต่การรักษานะหมอเขาบอกไม่มี
เพราะเขาเป็นแบบนี้ที่จริงเขาจะมีโรงเรียนของเขาเด็กพิการ
ครับแต่เราไม่มีกำลังทรัพย์จะถึงขนาดนั้น และอย่างหนึ่งให้เขาจากเราไป
เราก็เหมือนอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอีกเนี่ย ก็เลยอยู่ด้วยกันเนี่ย
สื่อสารพ่อรู้เรื่องไหมครับ รู้เรื่องจ้ะ รู้เรื่องบ้าง
เขาพอช่วยงานอะไรได้บ้างไหมครับ ก็ ใช้ให้ กวาดบ้านล้างจานพอได้
พอได้ อย่างอื่นไม่ได้ ก็ยังดีนะ ยังมีเป็นกำลังใจกัน จ้ะ
ป้าคิดว่าเขาเป็นภาระของป้าไหมครับ ไม่นะหนูคิดว่าเป็นเพื่อนชีวิตมากกว่า
เพราะว่าก็ไม่มีใครแล้วที่จะรักเราเท่าเขา และเป็นรักที่บริสุทธิ์ด้วย
เพราะว่าน้องเนี่ยไม่ได้มีความคิดเฉลี่ยวฉลาดเหมือนคนอื่นเขา
รักก็คือรักเราก็มีกันแค่สองคนพี่น้อง นอกจากป้าจะดูแลเขาแล้วเนี่ยนะครับ
เห็นบอกว่าขวัญชัยก็ไม่ใช่ย่อยนะเขาก็ดูแลป้ากลับเหมือนกันนะ
โอ้โหเวลาปวดเมื่อยก็นวดใหญ่เลยโอ๊ยปวดจังเมื่อยจัง
เดี๋ยวเขาจะมานวดแล้วเอายามาทานวด เขาก็น่ารักอะ มันหายเลยเนาะ
ก็จ้ะก็จากเหนื่อยก็มาขำกับเขาหายเหนื่อยไป
ว่าหนูเป็นอะไรไปแล้วจะไม่มีใครดูแล แล้วก็ห่วงสองคนนี้ด้วย
ขาดเราแล้วเขาก็จะไปเรียกใช้ใครอะ
อีกคนนึงที่ห่วงก็อย่างที่บอกยายกุหลาบนี่ด้วย

เป็นอะไรกันเนี่ยสองคนนี้
ก็เป็นหลานไงศักดิ์ก็เป็นพี่น้องก็คือหลานเนอะ

กุหลาบเห็นบอกว่าก็ดูแลป้าตุ่มมาตั้งแต่เล็กเหมือนกัน

เดินมาเท่าไหร่ถ้าเลือกแล้วลูกก็ล้มไปซะอีก
เก๋พี่เก๋นี่ก็อีกหนึ่งห่วงนะ

เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วนะคะ
ตอนนั้นพี่เก๋เปิดเปิดร้านนวดอยู่ที่ลำลูกกานะคะ
พี่เก๋มีอาการเส้นเลือดตีบในสมอง

มีสมองบางตัวของพี่เนี่ยตายลง
ที่มันเกี่ยวข้องกับประสาทรับรู้ทางสายตามันได้เกิดตาย
ก็คือปรากฏว่าข้างซ้ายพี่เนี่ยมันมืดมันมองไม่เห็นค่ะ
ก็คือหลังจากร้านนวดปิดย้ายย้ายมาอยู่อายุทยา

คิดจะทำพวกเกษตรอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ได้พี่พี่ตุ่มเนี่ยเป็นคนแนะนำ
เป็นคนบอกเออทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นสิอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตุ่มไปดูแลส่วนไหนเขาบ้าง
เห็นบอกว่าไปให้คำปรึกษาในเรื่องของอะไรนะ
ให้คำปรึกษาเรื่องทำสวน
เพราะว่ามันเป็นทางอาชีพของหนูอยู่บ้านนอกอยู่แล้ว
จะเป็นเลี้ยงปลาหรืออะไรอย่างนี้ก็ให้คำปรึกษาได้
แล้วก็ดูแลเขาอยากได้อะไร
เผลออยากกินอะไรจะทำยังไงก็ทุกอย่าง
วันนี้ป้าตุ่มจ๋าที่มารายการของเรา
ถ้าเกิดว่าได้เงินไปต่อชีวิตป้าจะนำเงินไปทำอะไรครับ
ถ้าได้ส่วนหนึ่งก็จะไปปลดหนี้
ปลดหนี้ที่มีที่หนูมีอยู่เนี่ยบ้าง
และอีกส่วนหนึ่งก็จะให้น้องเอาไว้ทำทุน
เพื่อเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขา

ครับ ก็แค่นี้แหละ
วันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวมากเลยนะครับ
มาถ่ายทอดให้กับรายการเกมต่อชีวิตวันนี้นะครับ
ทางรายการมีภาพถ่ายของครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ละลึกนะครับ
ผมขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มและมีความสุขเหมือนในภาพนี้ตลอดไปนะครับ
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวด้วยครับ
นี่ยายรับไปเลยก็ได้

อ้าว เขาชูสองนิ้วด้วยนี่ สามสี่ แม่
เขามาแล้วได้ไงฮะตัวจริงเขามายืนอยู่นั่น

ครับ โอ้โห สวัสดียังขวัญชัย ขวัญชัย สวัสดี

โอ้โหน่ารักมาก อ้าวอ้าวอ้าว
มาร่วมเฟรมกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

ความห่วงใยกันในครอบครัวเปรียบเหมือนเกลียวโซ่
คล้องใจให้ทุกคนในครอบครัวอยู่ด้วยกันและไม่ทอดทิ้งกัน

ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงที่สุด
แล้วมาลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
เกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
เรามีโจทย์คำถามทั้งหมดสี่ข้อนะครับ

แบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อและเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
และไม่ว่าครอบครัวจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
พร้อมที่จะสะสมเงินทุนรางวัลกันหรือยังครับครอบครัว

ขวัญชัยช่วยครอบครัวตอบคำถามด้วยนะครับ

เอาละครอบครัวครับจะส่งใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
พี่เก๋ครับคำถามทั้งหมดมี
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เรื่องที่สองก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
เรื่องที่สามพุ่มพวงดวงจันทร์
เรื่องที่สี่ลอตเตอรี่
เรื่องที่สามพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
เรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
ทำไมเลือกเลือกพุ่มพวงดวงจันทร์
เลือกเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ครับพี่เก๋
เพราะว่าพี่พุ่มพวงเป็น
นักร้องต้นแบบและนักร้องในดวงใจของพี่เก๋ค่ะ
อ้าวถ้าบอกนักร้องต้นแบบแสดงว่า
เก๋ก็ต้องเคยร้องเพลงล่ะสิท่า

ชอบเพลงอะไรมากที่สุดของพี่พึ่ง

เพราะว่ามันเข้ากับชีวิตเรามากค่ะ
จากดาวเรืองดาวโรยแล้วเนี่ย
ลองนึกถึงซิว่ามีเพลงไหนอีกมั้งที่นึกออกนะ
ในตอนนี้นะครับของพุ่มพวงดวงจันทร์ที่อยู่ในหัวเรานะครับ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พี่นักร้องบ้านนอกคนนี้

จะชวนกินส้มตำที่ทุ่งนางคอย
แต่ตะวันรับฟ้าพี่ก็ยังไม่มา
น้องได้จะถือแก้วรอพี่
ไม่รู้ว่านี่จะให้รอพศไหน

มีชื่อเพลงพุ่มพวงทั้งหมดกี่เพลง
ตัวเลือกที่หนึ่งแปดเพลง
ตัวเลือกที่สองเก้าเพลง

มีชื่อเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์

ตัวเลือกที่หนึ่งแปดเพลงค่ะ
ตอบตัวเลือกที่หนึ่งแปดเพลงครับ
เอาละตอบไปแล้วตัวเลือกที่หนึ่งแปดเพลง

มีเพลงพุ่มพวงทั้งหมดเก้าเพลง

จะให้รอพศไหน

เพลงสุดท้ายคือเราคิดว่ามันเป็นคำคำจบของของในเกม
เลยลืมไป เอาไว้ลุ้นข้อต่อไปนะคะ
ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านอยู่นะสำหรับครอบครัว
ตอนนี้พี่เก๋จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับยายครับ
ตอนนี้เหลืออีกสามเรื่องด้วยกันก็คือ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ

ขอเชิญคุณยายกุหลาบมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เกิดที่จังหวัดพระนครศรียุธยา

ตราประจำจังหวัดอายุทยาเราเนี่ย

ประดิษฐานบนพานแว่นฟ้า
ภายในประสาทใต้ต้นไม้

แต่รู้ไหมว่าต้นไม้นั้นคือต้นอะไร
มันคือคำถามนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ต้นไม้ในตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คือต้นอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งต้นหมัน
ตัวเลือกที่สองต้นโมก
ยายคิดว่ามันต้องเป็นต้นหมัน

ตัวเลือกที่หนึ่งต้นหมัน
ตัวเลือกที่หนึ่งต้นหมันครับ
จะบอกเลยบอกว่าข้างหลังดมยากันแล้วเหรอ

ล้วน อ้าวก็

ยาย ถูกครับ
ต้นไม้ในตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัด

อกจากเป็นตราอยู่ในตราสัญลักษณ์แล้วเนี่ย
ต้นหมันยังถือว่าเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดอีกด้วย
ตอนนี้ครอบครัวของป้าตุ่มจากจังหวัดพระนครศรียุธยา

ได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่ห้าพันบาท
จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ขวัญชัยนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ขวัญชัย

ขอเชิญขวัญชัยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ได้ข่าวว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเหรอครับ ครับ

ไม่ยอมใส่หมูให้ขวัญชัยจำไว้นะ

หลายคนจะชอบเพราะว่ามันมีข้อต่างแล้วลักษณะจำเพาะของก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอยู่หนึ่งอย่างนะครับ
มันคือคำถามนะขวัญชัยนะสมาธิดีๆนะครับเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกที่หนึ่งเลือดหมู
ตัวเลือกที่สองดีวัว
ระหว่างเลือดหมู เคยกินไหม
กินครับ ครับ กินครับ เคยกินนะ ดีวัวเคยกินไหม
ดีวัวมันเป็นยังไง ฮะ มะมัวครับ มะมัวครับ
ไม่ใช่นมวัวลูกโถพ่อคุณ ดีวัวเนี่ยกินเข้าไปแล้วนะ
มันจะมีความเข้มข้นแล้วมันจะขมขม นะ ครับ
อะไรอย่างนี้นะ ขวัญชัย ขวัญชัยจะตอบครับ

เนื้อครับ เนื้อหมูครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งเลือดหมูครับ
น้ำตกครับหมูครับ อร่อยครับสุดๆครับ

ตอบไปแล้วตัวเลือกที่หนึ่งเลือดหมูซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกไม่ถูก
ถูก
ถูก
เก่งมากขวัญชัยครับ
ขาดไม่ได้เลยนะส่วนผสมนี้นะครับ
งั้นจะไม่เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเลยนะครับ

ถูกสองข้อนะครับได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
คำถามไปแล้วสามข้อนะครับยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวนะครับ
ช่วงหน้าเราต้องมาลุ้นกันต่อแล้วนะครับว่า
ครอบครัวป้าตุ่มจะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
กับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และตอนนี้นะครับครอบครัวก็ตอบคำถามไปแล้วสามข้อ
สะสมเงินทุนไปได้ตอนนี้นะครับ หนึ่งหมื่นบาท
เรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
ด้วยกันนะครับถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาที
สะสมเงินทุนเพิ่ม ห้าพัน บาท
มาลุ้นกันต่อนะครับว่าครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวป้าตุ่มกันด้วยนะครับ

ถามย้ำหน่อยอีกอาชีพหนึ่งในครอบครัวเราตอนนี้ก็คือเผาถ่าน

พอหน้าฝนเผากันไม่ค่อยได้
ฝนมันตกตัดไม้กันไม่ได้

คนเผาก็คือลำบากหน่อยนะ
แต่ก็ขายก็จะคือจะขายได้ดีแหละเพราะว่าถ่านมันเผายากไง

ได้ประมาณห้าสิบถุงหรือร้อยถุงประมาณนั้น

เอาล่ะเกี่ยวกับถ่านนี่แหละนะครับคุณผู้ชม
เกมสำหรับครอบครัวในวันนี้นะครับ

ครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทนในเกมต่อชีวิตเกมนี้ครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

ตามขอบรองเตาตามนั่งเลยประจำทีอ่าผู้ช่วยของเราน่ะน่ารักจังเลยอ่ะ
ขวัญชัยตักถ่านเป็นเนอะ เป็นนะครับน่ารักมากนะครับ เป็นครับ
ถ้าเสร็จแล้วนะฮะป้านำถ่านไปเรียงวางไว้ครบปั๊บ
อยู่ใกล้ระคังตีละครั้งหยุดเวลา นะครับ ค่ะ
ฟังโจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับนั่นก็คือ กรอกถ่านใส่ถุงจำนวนเจ็ดถุงภายในเวลาสามนาที
อ้าวเริ่มหยิบแล้วนะฮะไม่รอใครแล้วนะจ๊ะอ่า
เปิดปากถุงดูสิดูสิจับสิ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ

ป้าตักเยอะๆนะลูก จับปากถุงไว้ลูกจับปากถุง แล้วเปิดถุงนี่เปิดปากถุงเลยครับ เปิดเลยเปิดเลยเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเออ อ้าว
หยิบเลย ที่ตักถุงเลยใช่ครับขวัญชัย ถ้าที่แล้วนะหยิบชามใส่ได้ใส่เลย

ไปไปไป แจกถุงเลยเร็วเปิดถุง
ตอนนี้สี่ถุงแล้วนะ สามนาทีครับคุณผู้ชมเจ็ดถุงนะ ช้าไปสักนิดนึงแล้วนะครับพอแล้วปลูกเลยขวัญชัยเปิดถุงเปิดถุง เอาหมดเลยขวัญชัย เอาเลยเอาเลยเอาเลย ถุงที่ห้านะครับตอนนี้เหลืออีกสอง
ขวัญชัยช่วยป้าตุ่มอย่างแข็งขันน่ารักจริงๆ
เอ้าก็ขอให้เสร็จทันเวลานะครับป้าตุ่ม

ป้าตุ้มกอกถ่านมายี่สิบกว่าปีแล้วจ้ะ
ทำวันหนึ่งประมาณห้าสิบถุง
วันนี้กรอกถ่านตื่นเต้นไม่เคย

เอาละครับคุณผู้ชมครับต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่า
กรอกทานใส่ถุงจำนวนเจ็ดถุงภายในเวลาสามนาที
ป้าตุ่มทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ ได้สอง ช็อตเลยเนี่ย ดีใจอะ
ดีใจดีใจไหมขวัญชัย
ทำได้ในเวลานะครับคุณผู้ชมสองนาทีห้าสิบเก้าวินาทีครับ

ตอบไปแล้วสี่ข้อถูกสามข้อได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีเงินทุนให้สะสมเพิ่ม
ถึงเวลาแล้วครับที่ต้องมาช่วยกันลุ้นต่อว่าครอบครัวของป้าตุ่ม
จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
ชีวิตที่มากขึ้นหากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้าน
ถ้าหยุดที่เกมต่อชีวิตแบบนี้สี่กล่อง
วันนี้ครอบครัวจะได้หนึ่งล้านบาทกลับบ้าน
ใครจะเป็นตัวแทนมาหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านกันครับ
พี่ตุ่มค่ะ พี่ตุ่มนะครับเชิญครับ

ขอให้โชคดีในครั้งนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเอาใจช่วยครอบครัวของป้าตุ่มจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว หมุนครับ

ครอบครัวป้าตุ่มหมุนกล่องโบนัสได้ หนึ่งพัน บาทจำนวนสองกล่องแล้วถ้าหมุนได้ หนึ่งพัน บาทอีกสองกล่องรับเงินทุนต่อชีวิตทันทีหนึ่งแสน
กล่องโบนัสนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สามพัน บาท
กล่องโบนัสหมายเลขสอง หนึ่งพันบาท
กล่องโบนัสหมายเลขสาม หนึ่งพันบาท
กล่องโบนัสหมายเลขสี่นะครับเกมต่อชีวิตมีมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
ครอบครัวป้าตุ่มจากพระนครศรียุธยานะครับ
ได้รับโบนัส เก้าพัน บาทและรับเงินทุนต่อชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รวมทั้งสิ้นในวันนี้นะครับได้รับเงินไปต่อชีวิต สองหมื่นสี่พัน บาท
ตุ่มจ๋าจริงแล้วจะไปต่อชีวิตอะไรก่อนอันดับแรกเอ่ย
อันดับแรกจะเอาไปสร้างเตาถ่านต่อทุนอีกหน่อยนึงเตาถ่านไร้ควัน
และอีกส่วนหนึ่งจะให้น้องเอาไปทำลงทุนทำทำเขาจะเลี้ยงปลา

ส่วนต้นไม้อะไรก็ว่ากันไป แบ่งให้น้องครึ่งหนึ่ง
นั่นหมายถึงว่าไปสร้างอาชีพนะครับคุณผู้ชม
ก็จะได้มีรายได้เข้ามาทางครอบครัว
เพื่อที่ทุกวันมันจะได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น
คุณผู้ชมจ๋าผมขอฝากครอบครัวของป้าตุ่ม
ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดพร้อมที่อยากจะช่วยเหลือครอบครัวป้าตุ่ม
นะครับก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
วันนี้ขอบคุณทางครอบครัวมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการทุกชีวิตเลยนะครับ
ผมขอให้สุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งดีเข้ามา
และขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ จ้ะขอบคุณมากจ้ะ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็น
กาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำ
สี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้และกล่องโบนัสลุ้นล้านได้ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
รัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ เราสองคนเป็นพี่น้องไม่มีขาขวาทั้งคู่

หมอบอกว่าคุณแผลติดเชื้ออย่างรุนแรงก็ต้องตัด
หลังจากนั้นป้าทัศน์ประสบอุบัติเหตุ

กว่าจะเสร็จนะจดหมายฉบับนี้ก็ประมาณสองเดือน

ที่เห็นว่ารายการของเราก็คือความหวังของป้า